พูดถึงฟุตบอลกันดีกว่านะครับก็เป็นข่าวสารรายวัน
เพราะว่าการทำงานของอากิรานิชิโนเนี่ย
ตั้งแต่เขารับงานอย่างเป็นทางการเขาไม่หยุดเลยนะ
ไปดูสโมสรซ้อมนะครับแล้วก็วันที่มีการแข่งขันลีกเนี่ย
เจอกันระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงก็คือสมุทรประการกับบุรีรำนะครับ
แต่ข่าวสารที่คุณไกรสอนนำมาฝากก็คือ

สถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับตอนนี้ทางสมาคมก็กำลังพิจารณานะครับ
หลังจากที่สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับรวมทั้งบริษัทไทยลีกจำกัด
เห็นพ้องกับข้อเสนอของอากิระนิชิโนกุญสือทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นนะครับ
ที่อยากให้เกมไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองเกมกลางสัปดาห์วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
เลื่อนไปนะครับเตะในช่วงต้นเดือนตุลาคม แต่ยังคงเกมลีกสุดสัปดาห์นะครับวันเสาร์ที่
และอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมไว้ตามเดิม ก่อนจะเบรกโปรแกรม
เพื่อให้นักเตะเข้าแคมป์ทีมชาติทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ
เลือกรอบสองโซนเอเชียนัดแรกที่จะเจอกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายน
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศสมาคมกีฬาฟุตบอล
เผยว่านักเตะที่มีชื่อติดทีมชาตินะครับโปรแกรมลงเล่นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ก็จะมาเข้าแคมป์วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
ส่วนนักเตะที่เล่นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจะตามมาสมทบวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ส่วนสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับสมาคมกำลังพิจารณาสถานที่ที่เหมาะสม
ซึ่งต้องผ่านมาตรฐานของเรื่องของสนามฝึกซ้อมห้องพักและที่พักตามที่สมาคมกำหนด
รวมทั้งมีห้องแถลงข่าวห้องฟิตเนสนะครับรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จำเป็น
ว่าจะได้ข้อสรุปช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับโปรแกรมในการถ่ายทอดทั้ง แปด นัดนะครับที่ไทยเตะก็ไม่รู้ว่าจะลุ้นถึงเกมไหน
แต่เราอยากให้ถึงเกมสุดท้ายเลยนะครับโดยเฉพาะ ยิ่งเข้ารอบก่อนก็ยิ่งดีล่วงหน้าเกมถึงสองเกมนะครับ
เจอกันเกมแรกนะครับมีนัดกันวันที่ห้ากันยายนนี้นะครับ
ไทยเปิดบ้านเจอกับเวียดนามเราถ่ายยาวถึงเกมสุดท้ายเลยที่เจอกับมาเลเซียวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าเลยนะครับ
คู่ที่น่าสนใจนะครับโฟกัสไปที่เกมคู่ สิบเก้านาฬิกาครับ
สมุทรประการซิตี้นะครับจะเจอกับบุรีรัมย์นะครับเป็นเกมแย่งจ่าฝูงซึ่ง
อากิระนิชิโนจะเดินทางไปดูเกมคู่นี้แล้วก็สองทุ่มเนี่ยมีมีเมืองท
ยูเนเต็ดจะพบกับทางราชบุรีนะครับส่วนฟุตซอลไทยลีกวันนี้ก็มีคิวเตะกันสาม
คู่นะครับในช่วงสี่โมงครึ่งเนี่ยเตะไปแล้วนะครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตพบกับสุราษฎร์ธานีแล้วก็หกโมงครึ่งเนี่ยมีแบงคอก
บี ที เอส เจอกับบางกอกซิตี้รวมถึงศรีสะเกษจะพบกับสิงห์สมุทรสาครทั้งสามคู่มีการถ่ายทอดนะครับทางแอปพลิเคชัน